ไม่เกรงว่าจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเอา
เอาละดารานักแสดงมีชื่อเสียงอันนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
ทำงานจิตอาสาแต่มีขดงคดีตรงนี้อยู่แล้วเราเอามาลงสมัครสอสอ

ผมจำได้เคยเห็นข่าวเมื่อปีหกห้าครั้งหนึ่ง

แล้วก็เห็นมาอีกทีวันที่เจ็ดมีนาที่ไป
ผมมีความรู้สึกผมคุยกับเพื่อนเฮ้ยผมว่าคนที่กล้านะ
แล้วคนที่ถูกกล่าวหาว่าเราต้องแยกเรื่องการผิดการช่อโกงออกนะ

สิ่งที่ผมถามกลับระหว่างประชาชนรังแก่เจ้าหน้าที่รัฐ
หรือเจ้าหน้าที่รัฐรังแก่ประชาชน
ความรู้สึกแรกเลยที่เห็นผมเชื่อว่าเขาถูกรังแก่

แล้วผมมีความสุขว่าพักเรามีนโยบายปราบโกง
ดูเขาพร้อมที่จะมาสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบโกง

หลังจากที่ได้มีการพูดคุยด้วยพื้นฐานเรามีนักกฎหมายอยู่หลายคน

เชื่อไหมเขาทำรายงานเสนอผมนะ เหรอฮะ

นี่เผื่อผมเกรงไว้ว่าถ้ามีการ

นี่คือคือเนื่องจากว่าเราเราเป็นพักการเมืองเราต้องรอบคอบ
แม้สัมผัสแรกเชื่อว่าคุณปราบถูกรังแก่

แต่หลังจากที่คณะทำงานที่เป็นฝ่ายกฎหมาย
มีทั้งอดีตอายการและมีทั้งนักกฎหมายทั่วไป
ได้มีการพูดคุยเขาทำรายงานสามหน้าให้ผมดูให้ผมได้อ่าน
และบทสรุปชื่อว่าปราบถูกรังแก

โดยตัวกฎหมายแล้วก็คุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งสสเนี่ย

เพราะว่าแค่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็นผู้ต้องหา
ใช่ไหมต้องนู่นนะฮะสารดีกาอย่างนั้นใช่ไหม

ผมแถมอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นภาพกับคุณปราบ

เอาใช่อย่างนี้เลยว่าคุณปราบแค่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา

ถ้าเรามาเทียบกับหลายคนที่เป็นนักการเมืองถูกสารดีกา
นักการเมืองตัดสินแล้วอันนั้นหนักกว่าเยอะ

และพฤติกรรมที่คุณปราบแสดงออกอย่างชัดเจน

ผมเชื่อว่าคุณปราบบริสุทธิ์

สังคมต้องหันมานั่งมองแล้วว่า
ผมเนี่ยตัวคนเดียวเนี่ย

กำลังจะรังแก่หน่วยงานของรัฐเหรอ?
กับหน่วยงานของรัฐกำลังรังแก่ประชาชน
ผมต้องการไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง

เพราะผมอยากรู้ว่ามันไปถึงไหนแล้ว

ผมไปถามก็โยนกันไปโยนกันมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สอบถามนะ
ถามทุกอย่างว่าผมจะทำยังไงเพราะว่าผมทำหากินไม่ได้
ถูกไหมมันกระทบกับผมแล้วที่คุณเอาเอาทุกอย่างมาแขวนบนหน้าผาก
ผมว่า ประชาชนไม่ได้มองหรอกเพราะว่าผมเนี่ย คือสื่อเนี่ย
คืองานก็ไม่มี มันก็ ไม่มีอะไรทุกอย่าง ถูกใช่ไหม
หรือที่กระทรวงยุติธรรมก็ได้ยกกันมาเป็นทั้งกองทัพเลย
ดีเบตกับผมก็ได้เรื่องคดีที่ผมโดนอยู่เนี่ย
ผมจะนั่งคุยกับคุณนั่งโต้กันตรงนี้เอาหลักฐานหลักฐานที่คุณมีทั้งตึกเนี่ย
เอาออกมาทั้งตึกเลยกับหลักฐานที่ผมมีก็เอามาจากคุณนั่นแหละ
เดี๋ยววันหน้าผมเชิญมาดีเบตเรื่องนี้แต่เอาตรงนี้ก่อนเถอะ
ไม่คิดว่าตรงนี้มันจะทำให้เป็นจุดด้อยของเรา
หรือว่าทำไมมีคดีติดตัวมาลงเลือกตั้งสอสออะไรอย่างนี้
นั่นผมมองว่า ผมอยากให้เอาเรื่องนี้แหละ
เรื่องที่คนมองว่าเป็นจุดด้อย จุดบอด
เพราะว่าผมติดติดค้างเรื่องผิดหรือไม่ผิด ครับ
ผมอยากให้สังคมได้จับตามองกับคดีนี้
โดยเอาตรงนี้แหละขึ้นมาเป็นจุดที่อยากให้ขุดคุยอยากให้จับ
อยากให้จับประเด็นนี้ขึ้นมาเลยเรื่องคดีผมนี่แหละ

มาวัดกันเลยว่าผมผิดจริงหรือไม่จริง
อย่าปล่อยข้ามอย่าปล่อยผ่านให้มันจบให้มันเงียบหายไปเฉย
ความต้องการของผมคืออย่าให้มันเงียบหายไปเฉยกับคดีนี้
เอาให้สุดฮะว่าผมผิดจริงไหมนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ
เราคิดว่าเราไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยมาลง ลงสมัครสอสอซะเลยกับพรรคไทยภักดีอย่างเงี้ย
คือจริงตอนแรกอย่างที่บอกนะครับผมที่ผมเคยให้ข่าวไปแล้วว่า
ผมไม่มีภาพการเมืองอยู่ในหัวผมไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นนักการเมือง
หรือจะเล่นการเมืองหรือจะยุ่งเกี่ยวกับการเมือง

ปัจจุบันอายุห้าสิบสาม

จะใช้ชื่อเสียงการเป็นดารานักแสดงขึ้นมาเล่นการเมืองดีกว่าอะไร

ผม คือผมมีความรู้สึก หัวหน้าพรรคชวน

จริงพักเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการเยอะ
ผมมีผู้ใหญ่ที่เป็นตำรวจลองเช็คดิ

ทุกคนโดยพื้นฐานประเมินให้ผมฟังว่า

แล้วยิ่งข้อมูลหลายอย่างข้อมูลเชิงลึกนะฮะที่สอบเนี่ยรู้เลยว่ามีความพยายามตบทรัพย์
ผมไม่ลงรายละเอียด หลายประเด็นที่เป็นข้อสงสัยที่สรุปให้ผมได้อ่านว่ามีความพยายามตบทรัพย์ ครับ
แล้วก็ ผมเขาเถอะอย่างนี้สนุกนะยิ่งดูท่าทางเขาสู้ดี
แล้วผมเพิ่งย้ำอยู่เสมอว่ากระบวนการรังแก่ประชาชนจากเจ้าหน้าที่รัฐมันมาก
แต่โอกาสที่คนคนหนึ่งเนี่ยไม่มีอะไรเลย จะไปรังแกท้าทายเจ้าหน้าที่รัฐมันยาก อย่างนี้ชวนเข้ามา มา ช่วยกันในการปราบโกงดีกว่า อืมอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับ
ภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ